คุณผู้ชมพาไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
เชียงใหม่เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่ง
แต่ผู้หญิงคนนี้ที่มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างพอสมควรเพราะอะไร
เธอไปเที่ยวในช่วงปีใหม่
แล้วก็ไปเที่ยวร้านกินดื่มไปเที่ยวผับห้าสถานที่เป็นร้านดังในเชียงใหม่ทั้งนั้นเลย
คือตอนนี้กลัวว่าจะมีคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมา

ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้เรามีคือแรงงานต่างด้าวและหนึ่งที่สมุทรสาคร
แล้วก็มาเป็นบ่อนการพนันบ่อนการพนันแถบภาคตะวันออก
นี่เป็นคลัสเตอร์ที่สองถูกต้องที่ก็มีความกังวล
จริงแล้วเราก็มีนะเรื่องของสถานบันเทิงในพื้นที่กรุงเทพมหานครไปแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวมาไล่เลียงไทม์ไลน์กันด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าใครที่ไปเที่ยวในช่วงวันและเวลาเดียวกันกับเธออย่างน้อย
จะได้กักตัวเพราะว่าตัวเองก็กลายเป็นผู้เสี่ยงเหมือนกันนะคะ

ใช่ เรื่องนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

ก็ได้แถลงว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่เนี่ยเป็นรายที่ห้าสิบ

ซึ่งภูมิลำเนาเธออยู่ที่อำเภอเมือง
แล้วก็มีอาชีพก็คือเป็นแม่ค้าขายอาหารปรุงสุก
จะขายตามตลาดนัดต่าง
แล้วไปตรวจสอบไทม์ไลน์ปรากฏว่าเธอไปเที่ยวห้าสถานบันเทิง
ก็เลยต้องสั่งปิดห้าสถานบันเทิงทันทีนะคะ
โดยทางด้านในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
คุณหมอจตุชัยมณีรัฐก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าได้รับแจ้งเรื่องนี้จากโรงพยาบาลเอกชน
ว่าไปพบเชื้อในหญิงวัยยี่สิบห้าปี
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่ารับเชื้อมาจากที่ไหน
เบื้องต้นไทม์ไลน์เอามีอะไรกันบ้าง

ย้อนไป ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวาคม
ตัวเธอเนี่ยก็ไปขายอาหารปรุงสุกในตลาดนัดมีโชค

ใช่ขายพวกอาหารปรุงสุกขายกับข้าวนี่แหละ
ตลาดนัดต่างก็เลยจะไปหลายตลาดนัด
ต่อไปค่ะคือเธอไปที่ตลาดนัดมีโชค
กับโลตัสตลาดนัดโลตัสคำเที่ยง
หลังจากนั้นยี่สิบหกธันวาคม
ไปงานแต่งงานพี่สาวที่สรรป่าตอง
พอมาวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมเธอก็ไปเที่ยวอีกสองร้าน

จริงคุณคือเอาจริงที่ดิฉันพูดมา
คนเชียงใหม่จะรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนพิกัดไหน

วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะเธอไปต่อใบขับขี่
ที่ขนส่งจังหวัดลำปาง

พอวันที่สามสิบธันวาคมก็ยังขายอาหาร

โอ้โหรุ่งขึ้นวันที่สองค่ะ
เธอเดินทางไปอำเภอวังชิ้นที่แพร่
เธอไปวอร์มอัพเนี่ยคืนเขาดาวน์นะคุณนะ
ธันวาคมข้ามสู่หนึ่งมกราคม
เธอไปที่ร้านวอร์มอัพเนี่ย
ตั้งแต่ประมาณโอ้สองสามทุ่มนะ ถึงประมาณตีหนึ่ง
แล้วคุณเขามีการแชร์ภาพที่ร้านวอร์มอัพ

ทีนี้ดูไทม์ไลน์ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกว่าพอปีใหม่เข้าสู่วันที่๒
เธอไปวังชิ้นจังหวัดแพร่กับแม่
หลังจากนั้นเธอรับเพื่อนที่อำเภอแม่ทะจากจังหวัดลำปางไปด้วยนะ

ก็ไปที่ร้านอิ่มหมีพลีมัน
ทีนี้เริ่มแล้วค่ะเริ่มมีอาการไข้แล้ว
เจ็บคอปวดหัวปวดเมื่อยเนื้อตัว
เธอก็เลยไปตรวจแล้วก็พบว่าเธอติดโควิดในวันที่สี่มกราคม
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิง
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูง สิบ คนเนี่ยนะคะมา ตรวจครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้วันนี้วันที่ห้าถูกไหม
จะมีการตรวจหาเชื้อในพนักงานสถานบันเทิงทั้งห้าแห่ง
และสถานบันเทิงที่ว่าเนี่ยคือปิดเขาต้องพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ คือก่อนหน้านั้นก็ต้องปิดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นไปตามข้อกำหนดเนี่ยคุณนะฮะที่ทางสบคประกาศไว้นะฮะ
มกราคมใช่ไหมมีผลนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผู้หญิงคนนี้ไปเที่ยว
ปิดผับปิดสถานบันเทิง
ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แค่สถานบันเทิงต่างๆที่ถูกสั่งปิด
ทางผู้ว่าก็สั่งให้ยุติงานฤดูหนาวจังหวัดเชียงใหม่
คือเดิมทีเขาจะจัดช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมยาวไปจนถึงวันที่สิบมกราคม
ทีนี้ผู้ว่าก็มองเห็นว่าถ้าเกิดว่ายุติการจัดงาน
มันน่าจะป้องกันการแพร่ของโควิดสิบเก้าได้
แล้วตอนนี้การประกวดนางสาวเชียงใหม่
ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่ ยังมีฮะ
แล้วก็การออกสลากรางวัลกาชาติเนี่ยก็ยังมีแต่

เพราะให้เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้อง

จังหวัดเขาก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยา

ค่าเช่าพื้นที่ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วย

แล้วก็มีการถ่ายทอดสดออกมานะครับ

หญิงวัย ยี่สิบห้า ปีติดโควิดเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราพา

คุณผู้ชมที่โรงพยาบาลลานนา

นี่ค่ะก็มีประชาชนเนี่ย

ที่เดินทางไปสถานบันเทิง

กันเพราะว่าทุกคนก็ฟังข่าวแล้วก็กลัวไงคะ

คืนนั้นฉันไปเที่ยวที่เดียวกันเลย

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเตรียมพ่นยาฆ่าเชื้อ

ของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะครับ